ปีที่แล้วนะครับผมก็เหมือน
เลิกกับแฟนอะไรประมาณนี้ผมก็เลยว่าเออผมเดินหนีออกมาดีกว่าก็เลยหาที่อยู่ไม่ได้ก็เลยมีห้องนึงว่าถูก เดือนละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ เท่าไหร่คำว่าถูกของคุณ เดือนละสามพัน เจ็ดร้อยห้า สิบบาทสามพันเจ็ดร้อยห้า สิบบาทอยู่แถวไหนฮะ แถวลาดพร้าว นะฮะไปอยู่นานยังฮะ อยู่แถวลาดพร้าว ครับผม เข้าไปอยู่ก็อยู่ประมาณเกือบสองเกือบสองเดือนแล้วฮะ เข้าวันแรกก็ไม่มีอะไรฮะ เกือบสองเดือนวันแรกไปอยู่เข้าไปวันแรกเป็นยังไง

พอเข้าไปอยู่ในห้องนี้ชอบสะดุ้งตื่นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตลอดเลย

หน้าห้องคือเหมือนมันเป็นตึกเก่าเก่ามากคือ
ห้องผมเป็นห้องเดียวที่รีโนเวทใหม่หมด
หมายถึงว่าทั้งตึกเนี่ยทุกห้องก็เป็นห้องเก่าเน
แต่ปรากฏห้องคุณทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมดทุกอย่างเลย

แต่ทีนี้วันเมื่อกี้ที่คุณเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะ

ผมก็เหมือนสะดุ้งตื่นแล้วผมก็งงมึนอยู่ก็

ปุ๊บเข้ามาแล้วแบบ ค้างอยู่กับที่แล้วแบบ

อ้าวเราลืมไปนะว่าเราลืมไหว้เจ้าที่

ใช่ผมยาวแล้วยาวมากแล้วก็

พออยู่ถึงวันที่เจ็ด

ไปประมาณสักสิบห้าหรือสิบหกวัน ก็มีแบบว่า เด็ก วิ่งเด็กวิ่งตุกตุกตุกตุกตุกตุกตุกแล้วก็มาเคาะห้องแบบตุกตุกเนี่ย

บนเตียงทีไรรู้สึกว่าจะมีแบบว่า

อันนี้ก็คือการเป็นหมอกควันบาง
มันเป็นกำแพงกั้นระหว่างโลกวิญญาณกับโลกมนุษย์

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่เอ๊เห็นน่ะคืออะไร

คือจนผมอยู่ทนมาอยู่ประมาณเดือน
เกือบสองเดือนเกือบสองเดือนกว่า
จนกระทั่งผมมีงานเทพบุตรสลุงหลวง

ทุกห้านาทีเปิดเสียงพร้อม

ก็รีบวิ่งออกมาแบบโทรหาแล้วโดนด่าแบบว่า

คือผมได้ตำแหน่งเทพบุตรสลุงหลวงมาครับ

ตัดสินใจโทรไปหาพระอาจารย์

แล้วก็ห้องน้ำเตียงระเบียงทางออกประตู
เขาบอกว่ามีผู้ชายร่างใหญ่อยู่ในห้องน้ำ
และที่บอสนอนอยู่มีผู้หญิงนอนบอสตลอดเวลา
และมีเด็กอยู่บนหัวเตียงรถอยู่สามคน
เพราะอะไรถึงผมไม่ตื่นหนึ่งมีผู้ชายเหยียบอกผม
แล้วก็ผู้หญิงก็เอาผมปิดตาแล้วเข้าปิดจมูกผม
แล้วเด็กที่เขาเล่นปิดเสียงโทรศัพท์ของเขา
มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าโทรหาผมร้อยสายผมไม่ได้ยิน

ใช่จนพี่เลี้ยงผมตอนที่ส่งผมเข้าประกวด
เอาหลวงพ่อโทรมาผมเลยสะดุ้งตื่น

ฝันเลยครับผมตื่นมาผมรู้สึกว่าหอบเหนื่อยแล้วก็แบบว่าจุกตลอด
ผมนอนทุกคืนตื่นมาหน้าเหลืองขอบตาดำ
และมีบางสิ่งบางอย่างที่ผมออกไปหาเพื่อน
แล้วผมรู้สึกว่าอยากกลับห้อง

ไม่อยากออกห้องอยากอยู่แต่ในห้อง

คือพี่ผมนอนอยู่เนี่ย คนมันจ้องอะ

คือระหว่างที่สัมภาษณ์คุณอยู่ผมเห็นคุณแบบเหมือนแบบหายใจเร็วมาก

ตามมาตลอดจริงผมรู้สึกได้ว่าผมซ้อนมอไซค์เพื่อน
อยู่ดีคนแก่ก็โผล่มาข้างหน้าเกือบชนแล้ว
คือแม่หมอว่าพระอาจารย์ว่าห้ามเข้าไปที่ห้องเด็ดขาด

เพราะว่าดวงชะตาของผมจะดับศูนย์

แล้วเพื่อนผมก็ได้ยินว่าใครมาร้องไห้อยู่หน้าระเบียง
ผมก็เปิดไปปุ๊บเจอตุ๊กแก่ดำ

แล้วก็เหมือนมีแมลงสีดำ

เข้าแล้วเดินออกเข้าแล้วเดินออกเข้าแล้วเดินออกตลอดเวลา

พี่โทรหาผมสิบคนไม่ซ้ำหน้า
ชวนออกไปข้างนอกอย่างเดียวเลย
ไปนอกไปไปเที่ยว ไปไปเที่ยวกันเลี้ยง

เพราะคุณออกปุ๊บคุณรู้เลยว่าคุณตาย
ไม่รถชนไม่ก็โดนผีผลัก อย่างเงี้ย

จะเอาเธอไปทำผัวเหรอ ใช่คือ

ยาวขนาดนี้ไม่เคยไว้ผมยาวขนาดนั้นเลย ก็สระผมแล้วผม
ผู้หญิงติดมาใช่ไหม ผู้หญิงมาแล้วเวลานอนเข้าปากผม
เข้าปากเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เข้าปากคุณเคยเห็นหน้าเขาไหมไม่เคยเห็น
แต่ว่าชอบมาหัวเราะแล้วร้องไห้ ข้างหูผม กี่วันแล้วที่คุณเป็น
ผมอยู่ประมาณเกือบสองเดือน เป็นทุกวัน ณวันนี้ เป็นทุกวัน
คุณอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมย้ายที่แล้วฮะ อยู่ไม่ได้จริงๆเพราะว่า
เขาบอกให้อยู่ต่อ ไม่รอด ตาม แต่ณวันนี้เขาก็ยังตามคุณอยู่
เอางี้เดี๋ยวเรามาคุยกับทางคุณเอ๊บ้างคุณเอ๊ฮะ
อย่างที่เราคุยไว้ตอนแรกนะครับว่าคุณวันนี้คุณจะเปิดเนธ
เป็นกรณีพิเศษเพื่อที่จะช่วยเหลือนะฮะตอนนี้คุณเปิดเรียบร้อยแล้ว
คุณเห็นหรือยัง เห็นค่ะตรงที่ไหว้วิญญาณสัมภเวสี

แล้วก็มาเป็นชุดปกตินะคะ

มาชุดปกติคือกางเกงยีนเสื้อยืด

เขาก็บอกเขาเคยมีแฟนรักกันมาก
แล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็คือหลอกเขา
เหมือนกับเขารักมากแล้วเขาก็ท้อง

แล้วก็ทานตั้งแต่ในห้องน้ำ

แล้วก็เคลื่อนมาเรื่อยแล้วมาตายเอาข้างเตียง

เหมือนผู้ชายคนหนึ่งที่ทิ้งผู้หญิงเหมือนเดิมอะอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
เขามีความรู้สึกว่าเขาโดนทอดทิ้งอีกแล้วกับคน

เขาก็นึกว่าคนนี้มาผูกจิตกับเขา
เขามีความรู้สึกว่าบอสเนี่ยคือสามีเขา
คือความที่บอสอยู่กับเขามานานนะคะอยู่จนคุ้นเคยบอส
เลยถามบอสว่าแต่ละวันเนี่ยบอสไม่เคยได้กินข้าวเช้ากลางวันใช่ไหม
จะกินข้าวทีก็ประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืน
แล้วก็จะเป็นคนที่ทุกเที่ยงคืนจะไม่ได้นอน

ตื่นมาภาวะแล้วก็ไม่ออกจากห้อง

แล้วจะซูบซีดแล้วจะดูดวิญญาณไปเรื่อย
กลืนไปแล้วในที่สุดบอสก็จะตายคาห้องนั้น

ใช่ครับผมนอนไม่ได้

แล้วก็หลับบ่ายโมงตื่นเที่ยงอย่างนี้

เหมือนเขาต้องการให้อยู่ในห้องนั้นกับเขา

บอสเป็นตัวตายตัวแทนสามีเขาที่ทิ้งเขาไป
เขาโหยหาความรักเขาขาดความอบอุ่น
เอาอย่างนี้คุณหาวิธีช่วยเขายังไง

เพราะตอนนี้บอกตรงว่าเขาไม่ไปไหนค่ะ

เขาอยู่สองข้างข้างหนึ่งเป็นเด็กข้างหนึ่งเป็นผู้หญิง
คือตอนแรกผมบอกว่า เป็นอะไรตอนกลางคืน

แบบ เนี่ยปวดไหล่ตลอด

แล้วก็บอกอย่าผูกจิตมาติดติดพันกับกับ

กับตัวเขาเนี่ยอยู่คนละโลกกันอยู่แล้ว

กราบเขาที่เท้าแล้วก็ขอเขาออกมา

ใช้เวลา นานไหมฮะกว่าจะไปเขาก็อยู่บน บ่าเนี่ยค่ะ

หมดสิ้นหวังหมดแรงมันเศร้ามัน

เพราะถ้าไม่ไปเขาจะอยู่บนบ่า เราตลอด คือจะ ไม่ยอมกลับ ไปอีกแล้ว

ที่ได้เห็นเนี่ยนะมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแล้วก็ เอ๊ไม่เห็นผู้ชายตัวใหญ่และเอ๊ไม่เห็นลูกอีกสองคนแต่เอ๊เห็นผู้หญิงคนนี้
เด็กในท้องซึ่งเด็กตอนนี้เริ่มโตแล้ววิ่งได้เล่นแล้วก็ซนชอบมาเล่นกับบอสคือเขามีความรู้สึกว่าเขาอะกับบอสอะเหมือนพ่อลูกเหมือนมาเล่นกันตลอดดังนั้นอะเอ๊ะจะต้องไปช่วยตรงนี้

แล้วเราสามารถช่วยวิญญาณผู้หญิงคนนั้นได้ไหมครับ?

ผมว่าเขาไม่อยากให้เรายุ่ง

ถ้าเป็นผู้ชายเขายังไม่ค่อยจะไม่ค่อยน่าเท่าไหร่นะ

ใช่แต่ถ้าเป็นผู้หญิงแบบนี้ค่ะเขาก็จะโกรธ

จ้องเหมือนคนต้องตาขวางเอาผมมาปิดอย่างนี้
อย่างเงี้ยแล้วก็จ้องแบบแค่เนี้ย

อันนี้คือผู้หญิงอันนี้คือลูก
แล้วก็บอกเนี่ยเป็นเนี่ยคอแบบ

แล้วบางทีก็จะมีเด็กเด็กอะค่ะเอามือมาจับไว้ตรงนี้
คือแบบนั่งแล้วก็จับโยกอย่างนี้

ก็ต้องไปสวดมนต์ไปไหว้แล้วขอเขา

ต้องไปคุยในห้องนั้นเลยอะค่ะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง